คุณผู้ชมคะมีคลิปภาพคลิปนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่มีวัยรุ่นห้าคน
ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยอะค่ะครับรุมทำร้ายวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่ง
อายุแค่สิบเจ็ดนะคะเสียชีวิตอยู่กลางสนามฟุตบอลโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดขอนแก่นเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้
แล้วคลิปนี้เนี่ยนะคะคนถ่ายเนี่ยเป็นแฟนของหนึ่งในคนที่ไปทำร้ายเขา
อ่าที่ถ่ายเอาไว้เป็นลักษณะที่ว่าเป็นหลักฐานอืม
จะได้ไปบอกนายจ้างถูกว่านี่ไงทำแล้วเพราะว่ากลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มนี้ที่มาทำร้ายวัยรุ่นชายคนนี้เพราะว่าเขาได้รับการว่าจ้าง
บอกว่าคนที่ถูกทำร้ายไม่ยอมจ่ายเงินค่ายาเสพติด
ไปทำร้ายเขาหน่อยไอ้คนที่รับจ้างไปทำร้ายก็ถ่ายคลิปเอาไว้
บอกนี่ไงทำร้ายให้แล้วนะเขาตายนะคะ

บิดใคร มึงทำอะไรให้มึงบิดใคร มึงบิดใคร กูบิด ฮะ หามึง บิดใคร ฮะ เอาละเอา เก็บข้างนอก นะ มึงอะไรบิดใคร ฮะ เงยหน้าขึ้นมา มึงพูด มึงบิดใคร กูถาม
คือภาพมันโหดเยี่ยมจริงคุณผู้ชม
เราก็ต้องให้ดูได้แค่นี้ค่ะ
คือที่เขาไปรุมทำร้ายเนี่ยนะใช้ไม้ฟาดหัวฟาดไทยทอย
หน่ำเตะเข้าที่หน้าแล้วก็เสียชีวิตอะ
ไปทิ้งอยู่ที่สนามฟุตบอลของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ช่วงเช้าเมื่อวานน่ะนะคะแล้วก็ ภาพเราต้องเซ็นเซอร์แบบนี้
แต่เราได้ยินเสียง คนที่ถูกทำร้ายเขาพยายามร้องขอชีวิตแล้วเขาถาม
อืมผมทำอะไรผมผิดอะไรผมทำอะไรผิดเราได้ยินเสียงแบบเนี้ย
ฟังแล้วมันหูย มันหดหูใจอะคุณผู้ชม พันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย ครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านเป็ดบอกว่าสั่งให้ชุดสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่หา
หลักฐานเพิ่มเติมนะคะผู้ตายเนี่ยอายุแค่สิบเจ็ดนะคะ
เป็นชาวบ้านตูมตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่น
ก่อนเกิดเหตุมีคนแถวนั้นได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่เข้าไป
ในจุดเกิดเหตุสองคันแล้วก็ได้ยินเสียงว่ามีคนถูกทุบตีหลายครั้ง
แล้วก็ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่ออกไปได้ยินเสียงขี่เข้ามาสองคัน
ได้ยินเสียงขี่ออกไปคันเดียวค่ะครับนี่แล้วก็พบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ตัวผู้ตายกับเพื่อนสนิทอีกคนเขาไปเที่ยวด้วยกัน
แต่หลังเกิดเหตุเพื่อนสนิทคนนี้หายไปไหนก็ไม่รู้
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะติดตามตัวเพื่อนของผู้ตายมาสอบปากคำด้วย
ว่ารู้เรื่องไหมรู้เรื่องที่เกิดขึ้นด้วยหรือเปล่า
พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิบอกว่าจากการตรวจสอบประวัติ
ตัวผู้ตายเองเนี่ยก็เคยถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติด
ออกจากสถานพินิษฐ์มาได้แค่เดือนเดียวนี่อายุแค่สิบเจ็ดเองอะค่ะ
ก็เลยสันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะเป็นเรื่องขัดแย้งส่วนตัว
ช่วงเย็นที่ผ่านมาพลตำรวจโทสุรชัยควรเดชคุบ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่เดินทางไปที่สพบ้านเป็ด
แถลงข่าวการจับตัวผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุนี้นะคะ
จับได้ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะผู้ก่อเหตุห้าคน
เป็นผู้ชายสี่คนมีผู้หญิงด้วยหนึ่งคนค่ะ
แล้วก็ยังอายุน้อยคุณผู้ชมอายุสิบหกถึงยี่สิบสามปี
ไม่ได้นำตัวมาแถลงข่าวนะคะมีแค่ของกลางที่ยึดได้
มีดดาบยาวไม้เบสบอลโทรศัพท์มือถือรองเท้าผ้าใบกางเกง

พลตำรวจโทสุรชัยบอกว่าสาเหตุที่กลุ่มนี้ลงมือทำร้าย
เพราะได้รับการว่าจ้างจากพ่อค้ายาเสพติดรายหนึ่ง ห้าพัน บาท
มากันห้าคนก็แบ่งกันคนละพันอะ
จ้างห้าพันให้ห้าคนนี้มารุมทำร้าย
เพราะว่าผู้ชายวัยสิบเจ็ดคนนี้เบี้ยวเงินค่ายาบ้า
ก็เลยเนี่ยหลอกให้วัยรุ่นผู้ชายคนนี้อายุสิบเจ็ดคนนี้
ให้ไปที่จุดนัดพบแล้วก็ไปรุมทำร้ายเขาอะค่ะจนเขาเสียชีวิต
แล้วก็จังหวะที่กำลังทำร้ายร่างกายกันอยู่
ผู้หญิงเป็นแฟนของหนึ่งในคนก่อเหตุเนี่ยนะคะเขาถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็ส่งคลิปให้กับคนว่าจ้างเป็นหลักฐานว่านี่ไง
จ้างมาห้าพันทำให้แล้วนะทำร้ายร่างกายให้แล้วนะแบบนี้
เพื่อนสนิทของผู้ตายที่ไปด้วยกันกลุ่มผู้ต้องหาเขาบอกว่าเขาปล่อยไปค่ะ
จริงผู้ตายเขามีเพื่อนด้วยคนนึงแต่ห้าคนนี้บอกว่าปล่อยไป
เพราะว่าไม่ได้รับคำสั่งให้ทำร้ายอีกคนนึงรับคำสั่งให้ทำร้ายแค่คนนี้
ก็เลยทำแค่คนนี้ ตอนนี้ก็เลยอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
ว่ากลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้ก่อเหตุกันมาแล้วกี่ครั้ง
เสร็จนะครับก็มีการ ถ่ายภาพไลฟ์ไป ไลฟ์สดไปให้กับผู้ที่ว่าจ้างนะครับคือผู้นี้จะจ้างมันเป็นทอดเขาเปิดเฟซ
ขึ้นมา อ่าคุยกันทางเฟซใครรับยาไปแล้วก็ ขายเบี้ยวเบี้ยวก็ ใครอาสารับจ้างปุ๊บก็จ้างไอ้นี่ไอ้นี่ก็ไปตีเสร็จตีเสร็จไลฟ์สด ไลฟ์ให้ มีผลงานเสร็จก็จ่ายเงินแต่เดี๋ยวขบวนการนี้นะครับเดี๋ยวขอเวลาแล้วคุยกันทางเฟซ คลิปให้ นิดหนึ่งเดี๋ยวคงจับทั้งกระบวนการ
ตำรวจต้องไล่เอาไปให้ถึงแบบไอ้คนจ้างเลยนะไอ้ต้นทางเลย
ไม่งั้นมันก็จะมีอย่างนี้เรื่อยนะครับ
ครอบครัวของวัยรุ่นชายที่เสียชีวิต วันนี้นำศพของหลานมาทำพิธีทางศาสนาที่วัดป่ามิ่งเมืองนะครับ
ก็ทางคุณปู่ของผู้ตายเนี่ยบอกว่าปกติหลานชายอยู่ที่บ้านก็ช่วยงานทั่วไปนะ
บางครั้งก็มีออกไปทำงานเป็นช่างเชื่อมเหล็กนะครับ
คืนเกิดเหตุคือวันที่สิบสามมกราคมก่อนที่ปู่จะออกไปทำงาน
ก็ยังกำชับว่า หลานเนี่ยอย่าออกไปไหนนะหลานก็รับปาก
กระทั่งช่วงเช้ามีคนนำภาพหลานชายมาให้ดู
ถึงเห็นว่าหลานถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
สิ่งที่อยากเรียกร้องในตอนนี้ก็คืออยากให้ตำรวจช่วยเร่งติดตามตัวคนร้ายกลุ่มนี้
มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วเพราะเกรงว่าจะไปทำร้ายคนอื่นอีก
เพราะจากพฤติกรรมถือว่าเป็นภัยต่อสังคมเป็นอย่างมาก
ตานี่หลานยังกินข้าวอยู่ ก็คือเออมันกินข้าวแล้วก็จะนอนที่ ก็บ่เชื่อว่าสิเป็นหลาน ก็เลยกลับมาบ้านกลับมาบ้านก็เลยว่าเอ๊ะถ้าสิบอกยาย ขยันขยันยายเพิ่น เป็นลม ผมก็บ่บอกผมก็ว่าพอดีหมู่ก็มากเอาเอาเอาโทรศัพท์มาให้ผมบอกว่าลูก ตี ตายแล้ว ตอนนี้ตำรวจก็จับผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
ส่วนยายของผู้ตายนะฮะไม่ใช่ย่านะ
เพราะว่าครอบครัวนี้เขาอยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ

ทางฝั่งของยายเนี่ยบอกว่าคืนวันที่สิบสามเวลาประมาณห้าทุ่ม
มีเพื่อนสนิทหลานชายมารับหลานที่บ้าน
บอกว่าจะไปกินเลี้ยงงานวันเกิดของเพื่อนอีกคนหนึ่ง
เพื่อนคนนี้ยายบอกว่ามาหาหลานที่บ้านบ่อย
ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไว้ใจก็ไปจะไปก็ไปนะครับ
หลังจากหลานตายเนี่ยเพื่อนสนิทที่พาหลานออกจากบ้านไปในคืนนั้น

พร้อมทั้งมาบอกว่าคืนวันที่พาหลานออกจากบ้าน
ได้พาหลานไปส่งต่อให้กับเพื่อนอีกคนนึง
ซึ่งไม่รู้ว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยพาหลานชายไปไหนต่อ
ทางฝั่งของยายก็เลยอยากให้ตำรวจไปตามตัวเพื่อนของหลานทั้งสองคนเนี่ยมาสอบสวนด้วย
ว่ามันไปยังไงกันถึงพาหลานเข้าไปตายนะครับ
ทีนี้ไปดูเพื่อนของผู้ตายนะครับผู้สื่อข่าวของเราไปพูดคุยด้วยนะครับ
ก็ไปคุยกับปู่ของเยาวชนชายที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในที่เกิดเหตุกับผู้ตาย
ที่ผู้ต้องหาบอกว่าปล่อยไปคนนึงใช่ไหม
เพราะว่าไม่ได้รับคำสั่งมาว่าให้ทำร้ายคนนี้
ก็ยอมรับว่าหลานชายเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็คือกัญชา
วันเกิดเหตุประมาณตีสามหลานชายออกไปจากบ้านแต่ไม่รู้ว่าไปไหนไปทำอะไร
กระทั่งตีห้าหลานชายกลับมาบ้านเห็นว่ามีรอยช้ำอยู่ที่แขน
หลานบอกว่าถูกวัยรุ่นรุมทำร้ายมาแต่หนีรอดตายมาได้
แต่ไม่ยอมบอกมากกว่านี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตีสามครับก็เขา
คนที่ที่ตายนี่เพราะว่ามอเตอร์ไซค์บ่มีเขาเลยเอารถของผมของผม

ตีเล็กก็เลยไปน้ำเขา
ไปตอนตีสามครับ
ไปทำอะไรกันครับผม
ไปสาวสาวของมันคุณยุหันล่ะผมก็ไม่ค่อยหูจักหรอก
ได้ยินแต่ว่าเท่านั้นได้ยินเขาว่าเมื่อกี้นี่ว่าเอาสาม

ตกลงสาวที่จะไปหาเนี่ยในหมู่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ
คือเป็นสาวของของหลานเราหรือว่าของ ผม ของนั่นล่ะแต่ว่าบ่มันจะว่าอยู่บ้านหยังน่ะ
ผมก็บ่รู้คือกัน ไม่ได้ถามแต่ไม่ไม่ได้ถามเลยครับเห็นแต่ตำรวจมา แล้วเขาเล่าอะไรให้เราฟังไหมครับผม บ่ครับ
ไปที่เกิดเหตุด้วยกันเนี่ยค่ะแล้วก็กลุ่มผู้ต้องหาปล่อยไปเนี่ยนะ
เจอตัวแล้วนะคะแล้วก็ตำรวจสพบ้านเป็ดนำตัวไปสอบสวนแล้วนะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เยาวชนชายคนนี้เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุ
ผู้ตายชวนให้ไปรับยาบ้า
ที่มีคนเอาไปซ่อนไว้ในโรงเรียนที่เกิดเหตุนะคะ

พอไปถึงก็ช่วยกันหาว่ายาบ้าซ่อนอยู่ตรงไหน
แต่หาไม่เจอ แล้วจู่ก็มีกลุ่มคนเข้ามาทำร้าย

แต่เพื่อนของเขาก็ไม่รู้ชะตากรรมว่าเป็นยังไง
คือเขาหนีมาได้คนเดียวก็ทิ้งเพื่อนอีกคนนึงไว้
เพื่อนอีกคนก็เลยถูกรุมทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ
เขาก็บอกว่าที่ผ่านมาตัวผู้ตายเคยชวนไปเอายาบ้ามาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
แต่เคยรู้ว่าเพื่อนเคยไปรับยาบ้ามาแล้วก็ไม่จ่ายเงิน
เนี่ยนะเวลาไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดเนี่ยมันจะมีอะไรแบบนี้
แสดงว่าครั้งนี้เนี่ยมันวางแผนล่อให้ออกมาเลย
ค่ะ คือชีวิตของวัยรุ่นผู้ชายเนี่ยในช่วงก่อนที่จะเติบโตไปเป็นวัยผู้ใหญ่เนี่ย

นั้นต้องเลือกคบเพื่อนดีนะฮะน้อง